สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานนี้เราไปดูเรื่องของการระเหยของน้ำซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสาเหตุสำคัญครับ
ที่ทำให้น้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างลดลงอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
แน่นอนการลดลงแบบนี้เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยหลัก
ที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ภัยแรงนั้นขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เองจากการตรวจสอบข้อมูลพบข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะถ้าหากเรานำเอาข้อมูลสถานการณ์ภัยแรงต้นปีนี้ไปเปรียบเทียบกับ สาม ปีที่ผ่านมา
พบข้อมูลที่น่าตกใจเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลล่าสุด
จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นี่คือข้อมูลการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉินกรณีภัยแล้งนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้ในเมืองไทยของเรามีพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งแล้วกว่า สิบสี่ จังหวัด หกสิบสอง อำเภอ
ตำบล สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า หมู่บ้านแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ
ภาคเหนือ ห้า จังหวัด สิบสาม อำเภอ ภาคอีสาน เจ็ด จังหวัด สี่สิบสาม อำเภอ
ขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกมี สอง จังหวัด หก อำเภอครับ
ซึ่งถ้าหากเรานำเอาข้อมูลย้อนหลัง สาม ปี มาเปรียบเทียบก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าในปีนี้มีจังหวัดที่ประสบกับปัญหาภัยแรงเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว
โดยเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี เก้า จังหวัด สามสิบสาม อำเภอ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หมู่บ้าน
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับมี แปด จังหวัด สามสิบ อำเภอ สองร้อย ตำบล สองพันเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน
และจากข้อมูลเหล่านี้เองก็แสดงให้เห็นว่าปีนี้นั้นปัญหาภัยแล้งยังคงเป็นปัญหาที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
ส่วนสภาพอากาศในระยะนี้ก็ยังไม่เอื้อต่อการบรรเทาสถานการณ์ดังกล่าว
เพราะจากการตรวจสอบล่าสุดตอนนี้ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลต่ำสำคัญก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
จากประเทศจีนหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมาเยือนเป็นระยะระยะนะครับ
วันนี้ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ภาพรวมแล้วยังคงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะสังเกตว่าเป็นสีเขียว
ก็คือมีอากาศเย็นเมื่ออากาศเย็นแบบนี้ความชื้นในอากาศลดลงนะครับ
กันว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นนั้นจะกลับมาเยือนเราอีกครั้งหนึ่ง
พบว่าในพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะเริ่มกลับมาหนาวเย็นอีกครั้งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาค
หลังจากนั้นวันเสาร์ครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้านั้นครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ตามขอบของพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันพุธนั้น
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
โดยจะเย็นสุดหนาวสุดในช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์ต่อเนื่องเช้าวันจันทร์นะครับ
ขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องจับตามองก็คือเรื่องของสถานการณ์

โดยพื้นที่สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนรวมไปถึงอ่าวไทยตอนล่างครับ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าน่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่สถานการณ์ฝนนั้นก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคซะส่วนใหญ่
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น
และนี่คือสิ่งที่เรานำมาย้ำเตือนในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ